เพราะว่าอะไรรู้ไหมทุเรียนนอกจากไปทำอาหารหวานได้แล้ว

เอาใจสาวกคนรักทุเรียนที่ช่วงนี้มาแรงมาแรงมากเลยครับ
ถ้าไม่พูดถึงเนี่ยไม่ได้เลยนะ
เพราะทุเรียนหรือว่าราชาผลไม้ไทยเนี่ย
นอกจากจะได้ริมรสเนื้อสัมผัสทุเรียนที่สีเหลือง
หอม หวาน มัน และมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของทุเรียนแล้วเนี่ยยังสามารถ
นำส่วนประกอบต่างไปทำเมนูได้หลากหลายมากเลยนะครับ
ว่าแต่จะมีอะไรบ้างไปชิมพร้อมกันเลยครับ
ไปที่เมนูแรกพิซซ่าทุเรียน
ไปชิมเมนูพิเศษนี้ที่ร้านตามธรรมชาติ
ซึ่งพิซซ่าทุเรียนถือว่าเป็นเมนูแนะนำหน้าร้อนของร้านเลยนะครับ
โดยเจ้าของร้านเนี่ยเขาเล่าให้ฟังนะครับว่า
เขาชำนาญในการคัดทุเรียนมากเลยนะ
เพราะว่ารุ่นพ่อเนี่ยเขาเปิดขายมานานมาก
ก็เลยนำประสบการณ์ตรงนี้แหละครับมาคิดค้นสูตรซอสทุเรียนครับ ส่วนวิธีการทำนะครับเขาก็จะนำซอสทุเรียนมาทาลงบนแป้งพิซซ่าให้ทั่วแบบนี้ครับ
แล้วก็แต่งหน้าด้วยเนื้อทุเรียนชิ้นโต
เสร็จแล้วโรยหน้าด้วยมอนซาเลล่าชีสแน่นก่อนนำไปเข้าเตาอบ
โอ้โหดูสิฮะชีสละลาย
แล้วนำออกมาโรยหน้าต่อด้วยพามีซอนชิสอีกเล็กน้อยครับ
โอ้โห น่ากินจริงเลยนะครับ
หอมน่าทานแบบนี้ใครที่สนใจเนี่ย
ราคาเพียงแค่ถาดละสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับ
ใครอยากตามไปฟินเนี่ยไปได้เลยนะครับ
ที่ร้านตามธรรมชาติคาเฟ่แอนด์ฟาร์ม
หรือโทรได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้เลยนะครับ
ร้านเขาเนี่ยเปิดบริการทุกวันนะ
ตั้งแต่เวลาสิบนาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกาครับ
ไปต่อกันที่เมนูขนมครกทุเรียน
อร่อยล้ำไม่ซ้ำใครแน่นอน
ตามไปฟินกันที่ร้านขนมครกไส้โคตรทะลักบายเจ๊ดาว
ซึ่งพอถึงหน้าทุเรียนแบบนี้
เจ้าของร้านเธอก็จะดัดแปลงเนื้อทุเรียน
มาทำไส้ขนมครกเลยแหละครับ
ส่วนวิธีการทำก็ไม่ยากนะครับ
โดยหลังจากราดแป้งลงไปจนเกือบเต็มหลุมขนมครกแล้วเนี่ย
แล้วตามด้วยเนื้อทุเรียนหยอดเป็นไส้
โอ้โหดูสิครับเธอทำนี่น่าทานจริง
ยอดหลุมละนิดทุเรียนชิ้นละหน่อย
กะทิหลุมน้อยหลุมนี้

จนกลายเป็นขนมครกไส้ทุเรียนที่หอมชวนกิน
แก่สาวกคนรักทุเรียนเลยนะครับ
ใครที่อยากลองชิมรสชาติของขนมครกไส้ทุเรียนเนี่ย
ก็สามารถแวะไปซื้อกันได้นะครับ
ร้านเขาเปิดตั้งแต่เวลา แปด นาฬิกาถึง สิบห้า นาฬิกาครับ
ร้านเขาตั้งอยู่ที่บริเวณหน้าสหกรออมทรัพย์ครูตราด
อำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับ

ทุเรียนก็สามารถนำมาทำอาหาร
ได้สารพัดเมนูข้าวหวานเลยนะครับ
ใครที่อยากฟินกับเมนูไหน
ลองแวะไปทานแล้วบอกมาหน่อยนะครับ
ว่าอร่อยเหมือนกันหรือเปล่า